ค่ำคืนที่ผ่านมาเปลี่ยนอารมณ์กันสักนิดนึงนะ
น้องเป่าปาวลีกับหนุ่มอิดอิสรพงศ์
เขาไปร่วมงานสวดอภิษฐรรมครูชนละทีในค่ำคืนที่เจ็ด
แล้วก็เลยถือโอกาสนี้ร่วมร้องเพลง
อาลัยเทวดาเพลงที่ล่วงลับด้วย
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่รักและเคารพในตัวครูชนละทีอย่างมาก
อย่างน้องเป่าปาวลีและน้องอิดอิสรพงศ์
ตั้งใจเดินทางมาร่วมงานสวดอภิษฐรรมครูชนละทีที่วัดไร่ขิงเมื่อคืนนี้ค่ะ
แล้วทั้งคู่ก็ยังขอจับไมค์ร้องเพลงให้กับครูผู้เป็นต้นแบบด้วย
เปล่าเนี่ยได้เล่าถึงความรู้สึกที่มีต่อครูชนละทีว่า
ครูเนี่ยเป็นผู้สร้างศิลปินเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินหลายคน
เวลาที่น้องเปล่าได้รับมอบหมายหรือว่าได้รับ โอกาสจาก ครูชลธีเกียรติ มากๆ เลย
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมาก
สัมผัสได้เลยว่าครูเอ็นดูมากที่ให้เธอได้ร้องเพลงของครูด้วย
เพราะถ้าย้อนกลับไปตอนที่ตัวเองยังเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่ม
ร้องเพลงในรายการร้องเพลงก็มีครูชนละทีนี่แหละค่ะ
กรรมการแถมยังเป็นคนกาลจนบุรีเหมือนกันด้วยก็เลยมีโอกาสคลุกคลีอยู่กับครูบ่อยแถมยังเคยไปร้องเพลงที่บ้านครูเวลาเข้าไปปรึกษาหรือขอคำแนะนำครูก็จะคอยชี้แนะด้วยความเอ็นดูอยู่เสมอเลยละค่ะและคำคืนที่ผ่านมานะคะก็ยังมีคุณอาวินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติมาร่วมงานด้วยคุณอาวินัยบ
คนสำคัญในวงการเพลงลูกทุ่งไปอย่างไม่มีวันกลับ บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของครูชนมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ใช่